ออกกำลังกายครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี

ห้าให้ห้าให้แต่ยังไงซะถ้าเกิดว่าไปออกกำลังกาย
ผิดที่ผิดทางผิดเวลามันจะไม่ได้สุขภาพ
มันอาจจะเสียสุขภาพก็ได้ ดูสิครับทำไปได้ยังไงฮะ
หวาดเสียวจริงจริง กล้องหน้ารถคันหนึ่งครับโอ้
จับวินาทีขณะที่ชายคนนี้ ที่ใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนเนี่ย
กำลังวิดพื้น วิดพื้นอยู่บน ยังไงดีอะ
กระบะที่กำลังขับอยู่กลางถนนด้วยค่ะ
ตรงบริเวณกระบะเลยอะ ได้เหรอคะแบบนี้ไม่ได้นะ
จับหลังคารถเท้าเหยียดไปตรงที่ปิดกระบะด้านท้าย
ทำได้เหรอครับเนี่ยเอ้าในเพจหนึ่งนะครับ
ก็มาโพสต์เอาไว้มีคนแชร์แล้วก็มาชมคลิปเนี่ย
นี่เป็นหมื่นคนเลยนะครับแสดงความเห็นด้วยบอก
เขาชมหรือเขาด่าเอาอย่างนี้ ว่า อ้าวก็พูดตรงตรง
ด่าก็เยอะ อืม เขาก็คงเป็นห่วงอะเนอะ
ก็คือฝากเตือนเอาไว้มันทำแบบนี้เนี่ยอันตรายนะครับ
เกิดมือคุณหลุดขึ้นมาลมมันตีพอดี อ่า
คุณจะปลิวเป็นใบไม้เลยนะครับ แล้วล่วงลงพื้นไม่ได้ลงแบบใบไม้
จ้ะ อืม ล่วงดังตุ๊บ คือเกิดเป็นอุบัติเหตุได้เลยอะ
นี่ลองคิดสภาพนะ ถ้าขาวืดลงไปอะ
ล่วงตุ๊บอะ โอ้อันตรายมากเลยนะคะ คือมันพลาดนิดเดียวมีโอกาส
แล้วอาจจะเสียชีวิตก็ได้ด้วยก็เลยมาฝากเตือนกันไว้แบบนี้นะครับ
ว่าถ้าอยากออกกำลังกายก็ หาที่หาทางดี ค่ะ
วิ่งกับพี่ตูนก็ได้สบายใจดี
พี่เขากำลังจะฝึกเล่นกายกรรมไปแสดงโชว์งานวัดอย่างนี้หรือเปล่า

ถ้าอยากออกกำลังกายจริงจอดรถลงมาวิดพื้นข้างล่างดีกว่า
สบายใจกว่าเยอะอย่าทำแบบนี้อันตราย
ยุคนี้มันมีอะไรแปลกเยอะจริง ใช่